คุณผู้ชมฮะเรามาดูเหตุการณ์ระทึกที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ก่อนนะครับ

ควงปืนมาแล้วก็ยิงปืนหน้าห้างสรรพสินค้าย่านวัฒนากรุงเทพ
เมื่อคืนนี้สักประมาณตีสามคนแถวนั้นตกอกตกใจเลย

เจ้าหน้าที่รอปภที่อยู่แถวนั้นตกใจมาก

แล้วตอนแรกคิดว่าเป็นการจุดประทัด

สืบให้ทราบว่าผู้หญิงคนนี้มาก่อเหตุตรงนี้

สืบกินอนรองสารวัตรป้องกันและปราบปรามสนคลองตัน
คือได้รับแจ้งว่ามีคนใช้อาวุธปืน
ยิงบริเวณหน้าห้างสรรพสินค้า
บิ๊กซีเอกมัยถนนสุขุมวิทย์หกสิบสาม
หรือว่าเอกมัยซอยหกแขวงพระขนงเหนือ

ก็เลยรุดไปตรวจสอบนะครับ
ที่เกิดเหตุใกล้เคียงกับปากซอยเอกมัยหกครับ
บริเวณริมทางเท้าทางเดินเนี่ยนะฮะ
พบรอยกระสุนปืนหนึ่งนัด
ห่างออกไปเพียงเล็กน้อย
ก็ยังพบปลอกกระสุนปืนขนาดเก้ามมตกอยู่กลางถนนอีกสองปลอก
ซึ่งตรงนี้นะฮะเจ้าหน้าที่ก็ต้องเก็บรวบรวมไว้เป็นหลักฐานนะครับ
ในช่วงเวลาของการเกิดเหตุสักประมาณตีสาม
ผู้เห็นเหตุการณ์ได้บันทึกคลิปภาพเอาไว้ได้ทั้งหมด
พบว่ามีรถจักรยานยนต์สีขาวซึ่งตอนนั้นนะฮะไม่เห็นแผ่นป้ายทะเบียน
ติดสัญญาณไซเรนสีแดงจอดอยู่บนถนนเอกมัย
แล้วก็มีหญิงสาวยืนอยู่
จากนั้นมีชายรูปร่างผอมสวมเสื้อยืดกางเกงยีนขายาว
พยายามเดินหนีห่างออกมาจากรถจักรยานยนต์คันนี้
ห่างออกมาจากหญิงสาวคนนั้นที่ยืนอยู่ใกล้กับรถจักรยานยนต์
เจ้าหน้าที่ก็มีการสอบถามทางรอปภ.
ซึ่งทำหน้าที่อยู่เวรอยู่กะแถวนั้นนะครับ
ก็คือนายสุภาพโฉมรำอายุสี่สิบเอ็ดปี
เป็นเจ้าหน้าที่รอปภซึ่งเป็นคนที่เห็นเหตุการณ์
แล้วก็เป็นคนที่ถ่ายคลิปวีดีโอเอาไว้

เหมือนไม่แน่ใจตอนนั้นว่าเป็นประทัดหรือเป็นเสียงปืน
ตอนแรกคิดว่ามีวัยรุ่นมาจุดประทัด

เห็นผู้หญิงครับกำลังยืนถืออาวุธปืน
ในลักษณะคือสายไปสายมา
แล้วก็เล็งปืนตรงมาหาเขาหนึ่งนัด
เล็งปืนมาแล้วก็ยิงมาหาเขาหนึ่งนัดด้วยนะคุณ

นายสุภาพรอปภให้การอีกนะครับ
ว่าจากนั้น มีผู้ชายคนหนึ่งฮะ
เมื่อกี้บอกแล้วว่าเขาพยายามเดินป้วนเปี้ยน

ผู้ชายคนนี้เดินถอยจากหญิงสาว
แล้วก็อาศัยจังหวะที่หญิงสาวเผลอ

ผู้ชายและผู้หญิงคู่นั้นนะฮะ

คล้ายกับรถของตำรวจเพราะว่ามีไซเรนติดไว้
ขับออกไปทางถนนสุขุมวิทย์หกสิบสามทันที
ท่ามกลางความงุนงงของตัวเขาเอง
และความงุ่นงงของคนที่มาเห็นเหตุการณ์ด้วยนะครับ
ฟังเสียงรอปภเขาเล่าให้ฟังหน่อยฮะ
เลยเห็นเขายกปืนไปยกปืนมา

ยกปืนแล้วก็ยิงมามาทางผมแล้วก็
โดนเหล็ก ทีนี้ก็แฟนก็หลบตรงเสา

ทีนี้ก็แฟนก็เดินวนไปวนจนได้จังหวะจะมาชาร์จ

รถอะไรครับ รถ

ตำรวจที่เขาว่าก็คือเหมือนติดไซเรนไว้นะฮะ
ไซเรนวาบวาบเลยสีแดงนะครับ
เรื่องต้นตำรวจก็ต้องอยู่ระหว่างการตรวจสอบกล้องวงจรปิดบริเวณพื้นที่โดยรอบนะ
เพื่อหาตัวชายและหญิงคู่นี้มาสอบสวน
หาสาเหตุของการยิงปืนในครั้งนี้อีกครั้งหนึ่งฮะ
ก็ไม่รู้ว่าชายหญิงคู่นี้จริงอาจจะเป็นแฟนกันหรือเปล่า
แล้วขัดใจกันทะเลาะกันหรือเปล่าแล้วก็มีการนำปืนขึ้นมาขู่
จนมีกระทั่งจนกระทั่งมีการยิงปืนนะฮะ
ประหลาดใจอยู่ว่าเกิดเหตุการณ์แบบนี้
มีเหตุผลคนใดในการยิงนะครับตำรวจต้องสอบต่อนะฮะ
ถึงแม้ว่าท่านจะมีเหตุผลแต่ไม่มีเหตุผลมากพอที่จะทำแบบนี้นะครับ
เพราะคนอื่นเขาเดือดร้อนนะคะตกอกตกใจกันไปตามตามกัน